อันนี้พาไปดูที่ชนบุรีชนบุรีเนี่ยเป็นโรงงานบีบอัดกระดาษครับ
แล้วปรากฏว่ามันน่าจะมาจากความร้อนอย่างเดียวไหมคุณผู้ชม

ไม่รู้ว่ามันจะมีเหตุปัจจัยอื่นเช่นก้นบุหรี่
หรือมีอะไรที่เป็นจุดรวมแสงที่ทำให้เนี่ยค่ะกระดาษที่ถูกบีบอัดแล้ว
คุณผู้ชมเห็นควันไฟเห็นเปลวไฟที่มันลุกขึ้นมาไหม
มันจะทำให้ไฟไหม้ได้ค่ะ

จนถึงตอนนี้เขายังคุมสถานการณ์อยู่

ภาพเมื่อกี้น่ากลัวนะกองกระดาษโอ้โหกองเท่าภูเขาเลยนะฮะ
ใช่ค่ะเพราะว่าเขาเป็นโรงงานบีบอัดกระดาษด้วยไงคุณ
ทีนี้ค่ะด้วยความที่กระดาษที่ถูกบีบอัดแล้ว
วางอยู่ที่โล่งกลางแจ้งแบบนี้นะ
แล้วโรงงานนี้อยู่หลังวัดประธานพรซอยห้าที่ศรีราชาชนบุรีค่ะ
ไฟมันไหม้ตั้งแต่บ่ายสองนะ
แล้วพอไฟไหม้ปั๊บลมมันพัดด้วย
มันก็เลยทำให้ไฟไปติดไปติดกับจุดอื่นและกระจายแบบเร็วมากค่ะ
นี่รถน้ำต้องรีบเข้าไปฉีดสกัดนะ
คนงานก็ต้องกันออกมาก่อนไม่ให้อยู่ในพื้นที่

ก็บอกว่าตอนนั้นทุกคนคือตัวผมออกมาดื่มน้ำตรงข้างนอก
แล้วเห็นเป็นกลุ่มควันลอยออกมาจากกองกระดาษที่บีบอัดแล้ว
ผมก็รีบตะโกนบอกลูกน้องเลยนี่คือนี่คือหัวหน้าคนงานนะคะ
บอกว่าให้เอาสายยางมาฉีดน้ำมาดับไฟหน่อย
ปรากฏดับไม่ได้แค่แป๊บเดียวมันพลึบแล้วมันลามด้วยค่ะ
ก้อนแรก แค่สองก้อนนะผมเห็นก่อนนะไฟไหม้ไฟควันขึ้น เรียกเด็กๆอุ้ยไฟไหม้ไฟไหม้เรียกพอเรียกมาปุ๊บแค่สองนาทีมันก็ต่อกันลงมันปีมันต่อกันไป ก็ผมก็เรียกเด็กๆเอาสายยางมาลาก มีควันขึ้น

ตั้งแต่บ่ายสองทีนี้ดูหน่อยค่ะว่าวันนี้ช่วงสายเป็นยังไงบ้าง
ควบคุมได้หรือยังใช้คำนี้ดีกว่าคุณผู้ชม
คุมได้ในวงจำกัดคือยังไม่ได้ดับแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
แต่เจ้าหน้าที่ก็ระดมฉีดน้ำอย่างต่อเนื่องค่ะ
เพราะว่าก็กลัวไงเกิดว่ามันปะทุขึ้นมาอีก

แล้วถามว่าจะควบคุมได้ทั้งหมดเมื่อไหร่
คาดการณ์ว่าช่วงบ่ายวันนี้นะคะครับ ค่ะ